ร้ายหกคนเนี่ยนะคะหกต่อหนึ่งแล้วก็ใช้มีดแทงเสียชีวิตไปสอง
ศพแล้วหมอปลาต่อมาก็มีการประกันตัวออกมาแล้วก็
พาไปดูแลที่จังหวัดเพชรบุรี ทีนี้ต่อมาเนี่ยมีกระแสในโลกโซเชียล ใช่ครับ
ว่ากลุ่มเด็กวัดม่วงคู่กรณีเนี่ยจะพากันไปล้างแค้น
รวมตัวกันไปล้างแค้นถึงจังหวัดเพชรชบุรีเลย

ไปบุกเลยนะคะก็เลยทำให้เมื่อเช้านี้ค่ะ

แต่เบื้องต้นยังไม่เจอสิ่งผิดกฎหมายอะไร
นี่เป็นภาพที่ตำรวจสืบสวนสนเพชรเกษมร่วมกับตำรวจสืบสวนนครบาลเก้า
ตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งส่วนที่กำลังการนำหมายค้นของศาลอาญาธนบุรีตรวจค้นค่ะ
บ้านพักในชุมชนวัดม่วงรวม เก้าจุดสิบสาม เป้าหมาย
หลังพบว่ามีการโพสต์ข้อความข่มขู่ในโลกโซเชียลเกี่ยวกับกรณีบาสใช้มีดแทงกลุ่มวัยรุ่นหกคนเสียชีวิตสองศพนะคะ
ที่หน้าบ้านพักในหมู่บ้านสุขสวัสดิ์หกเพจ เฟซบุ๊ก ใช้ชื่อว่าพี่น้องเด็กวัดม่วง
โพสต์ในทำนองนัดหมายเด็กวัดม่วงให้ไปรวมตัวกันที่หน้าบ้านหมอที่เพชรบุรีเพื่อเอาคืน
หลายคนคงจะเห็นกันไปแล้วเนี่ยนะคะ
หลังผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งการให้ตรวจสอบกลุ่มที่โพสต์ข้อความแล้วเนี่ย
ว่ามีจริงหรือไม่อย่างไรคือแบ่งเป็นสามกลุ่มนะคะ
กลุ่มในบาสผู้ก่อเหตุกลุ่มคู่กรณีหกคนและกลุ่มที่โพสต์สร้างสถานการณ์
เพราะพบตรออกมาปรามเหมือนกันนะบอกว่าอย่าล้างแค้นกันเลย
เอาเหตุการณ์นี้เป็นอุทาหรณ์เถอะอย่ามาคิดล้างแค้นกันนะฮะ
ก็เลยนำกำลังไปตรวจค้นชุมชนดังกล่าวแต่ว่าไม่เจอสิ่งผิดกฎหมายอะไรนะคะ
ผู้โพสต์เนี่ยก็ยังไม่เจอตัวเหมือนกันแต่ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการสืบสวนต่อด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ผิดกฎหมายในบ้านเราก็ยังไม่พบนะครับ ถ้าเกิดมีคนที่ไปทำโพสต์ปลอมหรือทำอะไรขึ้นมาเราดำเนินคดีที่หลัง เราดำเนินคดีครับแน่นอนครับดำเนิน
ครับแต่ว่าถ้าเกิดความเสียหายกับใครก็มาแจ้งความได้ มีมากกว่าหกคนนี้ไหมฮะที่ร่วมกันก่อเหตุในวันนั้นนะครับ ก็ในเบื้องต้นขนาดนั้นก็ปรากฏจากกล้องภาพวงจรปิดที่เราพิสูจน์ทราบนะครับ ก็มีเสียชีวิต
คือพลตำรวจตรีพงษ์อนันต์คล้ายคลึงเนี่ยนะคะผู้บังคับการตำรวจนครบาลเก้าก็ยังเปิดเผยด้วยว่ากลุ่มผู้ต้องหา
กลุ่มวัยรุ่นคู่กรณีสี่คนที่ถูกดำเนินคดีเนี่ยนะคะ
ตอนนี้เนี่ยพนักงานสอบสวนมีการแจ้งข้อหาทั้งหมดสามข้อหา
ด้วยกันเป็นข้อกล่าวหาก็คือร่วมกันทำร้ายร่างกาย
ร่วมกันบุกรุกเคหสถานแล้วก็ร่วมกันขู่เข็น
นำตัวไปขออำนาจศาลอาญาธนบุรีฝากขังผลัดแรก
และก็คัดค้านการประกันตัวด้วย
ส่วนคู่กรณีทั้งสองฝ่ายหากเกรงว่าจะไม่ได้รับความปลอดภัย
ก็สามารถร้องขอให้ตำรวจเนี่ยไปดูแลความปลอดภัยได้
พร้อมกับยืนยันนะคะว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ที่จะต้องสอบปากคำเพิ่มเติมเหมือนกัน
รอการติดต่อจากทนายความเพื่อนำตัวมาสอบปากคำเพิ่มค่ะ

พนักงานสอบสวนสนเพชรเกษมก็นำตัว
ผู้ต้องหาทั้งสี่รายคู่กรณีในบาส
ไปฝากขังที่สารอาญาธนบุรีแล้วด้วยเหมือนกันนะคะ
ไปดูความคืบหน้าอาการของในบาสกันหน่อย
หลังก่อนหน้านี้กังวลกับอาการบาดเจ็บของตัวเอง
ที่แขนแล้วไปเจอแผลที่ศีรษะที่หัวเนี่ยเพิ่มเติมด้วยนะคะ
แล้วก็มีการไปผ่าตัดเพิ่มเติมเกี่ยวกับอาการแขนหัก
ที่โรงพยาบาลพระจอมเกล้าด้วยเนี่ยนะคะ
เมื่อเช้าเนี่ยหมอปลาคุณน้ำฟ้าเดินทางไปเยี่ยม
แต่ว่าแพทย์เองก็ยังไม่ได้อนุญาตให้เข้าเยี่ยม
เพราะว่าติดมาตรการป้องกันโควิด
หมอปลาก็เนี่ยค่ะจุดเนี้ยเนี่ยจังหวะเนี้ย
มีการวีดีโอคอลพูดคุยสอบถามอาการกัน
บาสเนี่ยบอกว่ายังปวดแผลจากการผ่าตัดอยู่ค่ะ
นิ้วมือขยับได้เล็กน้อย
โรงพยาบาลบอกนะคะให้รอดูอาการสัก สองถึงสาม วัน
คือถ้าไม่มีอาการแทรกซ้อนเนี่ยก็จะอนุญาตให้กลับบ้านได้
บาทแล้วก็แฟนสาวก็ขอบคุณนะคะทั้งหมอปลาด้วยเสียเปียด้วย
รวมถึงผู้ให้ความช่วยเหลือในทุกคนนะคะ
ฟังเสียงบางช่วงบางตอนค่ะ
แล้วตอนนี้มาร์ชยังกังวลเรื่องอะไรอยู่อีกหรือเปล่า ตอนนี้ก็ไม่กังวลอะไรนะครับเพราะว่าได้ความช่วยเหลือจากทุกคนแล้วก็กำลังใจจากทุกฝ่าย อ่าแล้วเมื่อคืนโทรมากังวลร้องไห้ทำไมอะ ฮะ อ่าเมื่อคืนกังวลร้องไห้ทำไม เจ็บ เจ็บครับ เจ็บแขนอ๋อเจ็บที่
แกร้องไห้แกเจ็บ อ๋อไม่ต้องกังวลอะไร ไม่ต้องกังวลอะไรแล้ว
เพราะตอนนี้ เดี๋ยววันพุธน่าจะออกแล้วล่ะเดี๋ยวมีพวก
ทนายอนันตชัยเขาจะมามอบเงินให้หนูด้วย แล้วก็เขาจะมาช่วยคดี
หนูกับทนายภัยศาลนี่แหละเราช่วยกัน
นี่นะครับก็ก่อนหน้านั้นบาสเขากลัวเรื่องของแขนของเขาให้คุณ
แขนถ้ายังไม่ได้รับการผ่าตัดมันแบบขยับไม่ได้
แล้วเมื่อไหร่จะหายนะฮะแล้วทีนี้เอาไปผ่าตัดใหม่แล้ว
เขาบอกว่าคือตอนนี้นิ้วเริ่มกระดิกได้แล้ว
อีก สองสาม วันจะออกจากโรงพยาบาลส่วนเรื่องคดีก็ต้องว่ากัน
ไปตามกฎหมายแล้วฮะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายแล้วครับ